เพราะว่าอะไรมันมีกระแสข่าวมาบอกว่า

เพราะอะไรเขามีหุ้นกับทางช่องดังย่านรังสิต

ปัญญานิรันกุล หลบไปก่อนตอนนี้เสี่ยหม่ำมาแรงกว่า คือเรื่องมันก็ดังไปเข้าหู
ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งก็เลยเชิญพี่หม่ำเนี่ยมาออกรายการพร้อมกับสอบถามเรื่องนี้
บอกว่าพี่หม่ำเอาจริงพี่หม่ำตอนนี้มีหุ้นเยอะกว่าเสียตาปัญญาจริงหรือเปล่า
เห็นบอกว่าเยอะไม่เยอะใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้เพราะอะไรรู้ไหมห้าสิบเอ็ดหุ้น

มันเยอะกว่าไงหุ้นมันร้อยหุ้นถูกไหมนี่มีห้าสิบเอ็ดเยอะกว่าเจ้าของ

เขาบอกว่าซื้อไว้ลุ้นประกอบการจริงไม่จริงงานนี้แหมยูทูบเบอร์ชื่อดัง
เขาหลุดปากถามไปว่าถ้าเป็นแบบนี้พี่ใหญ่กว่าเสียตาปัญญาอีกนะ
งานนี้เสียหม่ำจะว่ายังไงคุณผู้ชมไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ
บอกว่าพี่มีหุ้นกับ Workpoint จริงไหมครับ
ซื้อหุ้นไว้ ก็ซื้อในในหุ้นในตลาดอะไรอย่างนี้ อ่าก็ เป็นหุ้นหุ้นทั่วไป อืม หุ้นในตลาดนั่นแหละ อืม
หุ้นทั่วไป ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่ไม่ใช่หุ้นใหญ่ แบบ อ๋อ
ครึ่งนึงอะ ซื้อครึ่งนึงก็ไม่รู้ว่าใหญ่หรือไม่ใหญ่ก็ครึ่งนึงอะซื้อห้าสิบเอ็ดอะ ซื้อซื้อห้าสิบเอ็ดห้าสิบเอ็ดหุ้นเอง ฮะ เฮ้ยเอ้า อ๋ออ้าวโถ่เฮ้ยนึกว่าห้าสิบเอ็ด

ไม่มีห้าสิบเอ็ดหุ้นเองซื้อทิ้งไว้ซื้อเอาเอาไว้เอาไว้ลุ้นหุ้นละสิบห้าบาท โอเค เรียกพี่หม่ำเหมือนเดิม

หุ้นมันมีร้อยหุ้นใช่ไหมร้อยเปอร์เซ็นต์
คิดว่าพี่หม่ำซื้อไปห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
กว่าเสียตาปัญญาจริงก็ซื้อห้าสิบเอ็ดจริง
แต่ห้าสิบเอ็ดหุ้นแล้วฟังดีๆหุ้นมูลค่าโอ้โห

จับต้องได้เป็นยังไงเรียกพี่มาเหมือนเดิม

ก็น่ารักเหมือนเดิมนะเอาเป็นว่าข่าวเมาส์ข่าวลือไม่จริงนะคะ